พาความชื้นเข้ามานั่นเองนะคะส่วนเรื่องของฝนแล้วไปดูเรื่องของคลื่นกันหน่อยค่ะ
วันนี้คลื่นจับตาที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะในทะเลอ่าวไทยตอนล่างติดจังหวัดยะลาและนราธิวาสตรงนี้นะคะจะเห็นเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ
จุดนี้มีฝนไงคะก็เลยทำให้คลื่นสูงได้ถึงสองเมตรช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งด้วย
อุณหภูมิกันบ้างค่ะเช้าเช้าแหมภาคเหนือภาคอีสานเหมือนเดิมเลยนะได้รับอากาศเย็นตลอดเลย
เหนือภาคอีสานตอนเช้ายอดดอยยอดภูยังคงอากาศเย็นนะคะส่วนพื้นที่อื่นๆตลอดทั้งวันค่ะ
ร้อนชื้นร้อนชื้นสลับกันไปแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยังคงมีความชื้นเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยค่ะ
และนอกจากนี้นะ ฟ้าแจ้งจากปากแบบนี้ค่ะแดดอาจจะร้อนนิดนึงค่ะ
อ้าวภาคอีสานเขาบอกว่าภาคอีสานตอนบนเนี่ยอากาศจะเย็นช่วงเช้าใช่ไหม
กินอีหยังละบาทนี่กินข้าวจี่ค่ะข้าวจี่คือสิ่งที่ฮอตฮิตมากค่ะ
ออกมาซื้อข้าวจี่ด้วยค่ะเพราะว่ามันอร่อยจริง
หนาวกินแล้วมันฟินมากค่ะ
เอาจากภาคอีสานไปภาคเหนือค่ะคนภาคเหนือเขาบอกฤดูหนาวต้องกินแกงกระด้าง
แกงกระด้างเนี่ยจริงมันก็เป็นแกงธรรมดานั่นแหละแต่ว่าตั้งแกงไว้ข้ามคืน
ตื่นเช้าขึ้นมาอีกทีเอ้าแข็งเป็นแบบนี้เลยลักษณะเหมือนวุ้นนะคะเขาก็เลยเรียกแกงกระด้าง
นิยมในภาคเหนือมากค่ะโดยเฉพาะช่วงอากาศเย็นหรือว่าช่วงฤดูหนาวแบบนี้ค่ะ

เพื่อนที่จะร่วมกิจกรรมไปไหนหมดแล้วเนี่ยจะมาหรือไม่มาไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่มานะมานะเดี๋ยวมานัดเจอกันเอ้ยหรือว่าดิฉันมาเช้าเกินไปเอาไม่เป็นไรค่ะไม่เอาไม่เอา